เรื่องของสามเณรดิวค่ะอายุแค่แปดขวบห้าเดือนนะคะ
ถูกอดีตหลวงตาที่เป็นพระลูกวัดวัดดอนขมิ้นจังหวัดกาญจนบุรี
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
อดีตหลวงตาคือถูกจับศึกแล้วก็ถูกดำเนินคดีนะคะ
ก็อ้างว่าสามะเนรดิวทะเลาะกับสามะเนรน้อง
หลวงตาไปเตือนสามเณรดิวเถียงด่าบุพการี
หลวงตาเลยโมโหเอาไม้ไผ่มาตีจนบาดเจ็บ

แต่มีข้อมูลจากสามเณรรูปอื่นในวัด
บอกว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
หลวงตาเหมือนกับจับหัวของสามเณรดิวกดน้ำ
แล้วก็เอาโขกแบบโขกพื้นโขกโต๊ะเป็นสิบสิบที
เนี่ยค่ะ สามเณรดิวอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ
สุดท้ายวันนี้เนี่ยมรณภาพแล้วค่ะ
สามเณรดิวก็คือสามเณรวัฒนพลศรีสวัสดิ์นะคะ
อายุแค่แปดขวบห้าเดือนเองค่ะ

หรืออดีตพระสุภาชัยสุธิยาโน

ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส

ที่โรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา

รักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู

ตลอดเวลาที่อยู่ในห้องไอซียูเนี่ยคือ
สาหัสไม่รู้สึกตัวอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจนะคะ
อาการที่เข้ารับการรักษาเบื้องต้นเนี่ยคือ

ใบหน้าแขนขามีรอยช้ำเต็มไปหมดค่ะ

ข้อมือขวาหักผิดรูป
และมีเลือดออกในสมอง

ก็เลยเกิดคำถามว่าอาการขนาดนี้
อาการหนักอย่างนี้เลยเหรอ ครับ

เจ้าหน้าที่ส่งศพไปยังสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็จะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนขมิ้นอำเภอธามกา
พันธุ์ตำรวจเอกภูลศักดิ์ประเสริฐเศษรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
บอกว่าหลังจากที่สามเณรดิวมรณภาพ
พนักงานสอบสวนก็ส่งศพไปสถาบันนิติเวชเพื่อตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
ซึ่งสถาบันนิติเวศได้แจ้งในใบแจ้งตายว่า
สาเหตุการเสียชีวิตมาจากสมองบวมค่ะ
เลือดออกใต้และเหนือเยื่อหุ้มสมองด้านใน
ทีนี้พอรู้ผลถึงสาเหตุการเสียชีวิตแล้วนะคะ
ก็แจ้งข้อกล่าวหากับอดีตหลวงตาผู้ต้องหารายนี้
ที่ถูกฝากค้างอยู่ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ในข้อหาทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะคะ

ดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ

โดยแม่และญาติญาติก็เตรียมสถานที่จัดงานศพทำพิธีรดน้ำศพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ซึ่งจะทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืนชาปนกิจตามประเพณี
คุณแม่ของสามเณรดิวบอกว่าเสียใจมากที่เนรลูกชายมาจากไป
ก่อนหน้านี้มีความหวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้นหวังว่าเนรลูกชายจะฟื้นขึ้นมานะคะ
เพราะว่าลูกชายอาการดีขึ้นเริ่มตอบสนองได้บ้างเริ่มรับยาได้บ้าง
แต่สุดท้ายก็ปฏิหารไม่มีจริงนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิด
เพราะว่าอดีตหลวงตาสุภาชัยก็ต้องรับกรรมที่ก่อไว้อะค่ะ
คือมีรายงานว่าที่วัดเนี่ยหลังจากที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิ
นำศพของสมเนรดิวมาถึงวัดนะฮะมันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้น ใช่
เพราะว่าคือคุณพ่อกับคุณแม่ของสมเนรเนี่ยเขาแยกทางกันนะฮะ
คือญาติฝ่ายของพ่อของสมเนรเนี่ยจะขอนำศพ ไปตั้งพิธีทำบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่ บ้านที่ทางฝั่งของพ่อนะฮะ
แต่ว่าทางฝั่งของแม่ก็ไม่ยอม ก็มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะครับ
ทำให้พระครูสุพัฒนากาญจนกิจเจ้าวาดวัด

แล้วก็ให้เหตุผลว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นสมเนรของวัด ดอนขมิ้น
เพราะฉะนั้นก็ตั้งศพไว้ที่วัดก็ได้

ทั้งสองฝ่ายก็ยอมตามทำตามคำแนะนำของท่านเจ้าอาวาสนะฮะ

ทีนี้ก่อนที่จะมาที่วัด
ทางน้าเขยของสมเนรดิวนะฮะ
ได้ไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ตอนที่ไปขอรับศพนำไปบำเพ็ญกุศลเนี่ยนะครับ
ก็ปรากฏว่าทางน้าเขยของสมเนรดิวนะครับ
บอกว่าจากผลชนะสูตรที่ทางญาติได้รับ
สาเหตุการเสียชีวิตของสมเนรดิวแพทย์ระบุว่าเนื่องจากสมองบวม
เลือดออกใต้แล้วก็เหนือเยื่อหุ้มสมองชั้นใน
เพราะฉะนั้นส่วนตัวเชื่อว่า
สมเนรดิวเนี่ยต้องถูกอดีตหลวงตาสุประชัย
ทำร้ายร่างกายด้วยการจับศีรษะโขกกับโต๊ะ
และนำตัวแช่น้ำในกระมังซ้ำกันหลายครั้ง
หมดสติก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งก็จะเป็นไปตามที่มีเพื่อนสมเนรเขาเห็นเหตุการณ์

สมเนรดิวถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลพหน
พลพยุหะเสนาจังหวัดกาญจนบุรี
อยู่ในห้องไอซียูตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ คุณตาเขาก็จะทำโทษก็จะทำโทษอยู่เนมมา เอาไปแช่ในในกระมังนะครับ
แล้วก็ลองเอาไปแช่อีกสลับกันอย่างนี้ครับ
เนรเขาจะเป็นที่ว่าดื้อเป็นดื้อประมาณนี้อยู่แล้ว
แล้วมาก็คือจะถูกตีถูกตีแทบทุกวันอะ
แล้วก็มาครั้งนี้น่าจะแบบว่าคงจะโมโหมากหรือไงก็ไม่ทราบนะครับ
ก็เลยลงไม้ลงมือก็เห็นนะครับแต่ว่าไม่ไม่รู้ไม่รู้จักเป็นส่วนตัว
ก็คือไปวัดก็จะเจอท่านบ่อย
คือนายสุประชัยอดีตหลวงตาที่ทำร้ายสมเนรดิวจนเสียชีวิตเนี่ย
เคยบอกว่าโอ้โหสมเนรดิวเนี่ยดื้อมาก
จุดไฟเผาเล่นในวัดอะไรแบบนี้นะครับ
อ้างว่าทำหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่านายปรีดาที่เป็นน้าของสามเณรดิวบอกว่า
มันไม่ใช่แค่สามเณรดิวคนเดียวนะที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะครับ
เพราะว่ามีคนมาบอกว่านายสุภาชัยมีพฤติกรรมรุนแรงกับสมเนรหลายรูป
ที่เข้ามาบวชในช่วงภาคฤดูร้อน
และความจริงแล้วสมเนรดิวมีกำหนดที่จะศึก วันจันทร์ที่ยี่สิบสิงหาคมนะ
แต่ก็มาถูกทำร้ายร่างกายซะก่อนในวันเสาร์ที่สิบแปดสิงหาคม
ก่อนที่จะเสียชีวิตแค่สองวัน
ส่วนครอบครัวเนี่ยไม่เคยมีความขัดแย้งอะไรกับทางหลวงตาสุภาชัย
หลวงตาเนี่ยไม่เคยมีความขัดแย้งเลย
สาเหตุที่แท้จริงน่าจะเป็นการที่นายสุประชัยคงเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
แล้วก็ถึงขั้นพลั้งมือทำร้ายสมเนร
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับการสอบสวนของทางกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ เพราะว่าก็มีข้อมูลผุดขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
ว่าอดีตหลวงตาสุภาชัยก็ชอบทำร้ายชอบตีเนรที่ไปบวชอยู่อย่างนี้บ่อย
แล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหลายเรื่อง
แล้วก็สามเณรดิวบวชภาคฤดูร้อนนะคะ
กับสามเณรน้องชายวัยห้าขวบตั้งแต่สองเมษายนที่ผ่านมา
สุดท้ายก็เนี่ยถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมสุดท้ายมรณภาพเมื่อคืนนี้นะคะ
ก็มีชาวบ้านหรือว่าอดีตสมเนร

ก็เคยให้ข้อมูลบอกว่าชอบเรียกสมเนรไปนวด
ใช่แล้วก็มีแบบแก้ผ้าวิ่งไล่จับสามเณรรูปอื่นด้วย
ให้สมเนรไปรูปไปคลำไปจับที่อวัยวะเพศอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ก็คงโดนหนักไม่น้อยแล้วฮะอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วด้วยนะครับคงอยู่ในคุกอีกนานนะครับ